อาหารอร่อยของร้านสาลาโค้กอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
ร้านนี้เขาขายมากว่าสามสิบปีแล้วจ้า
ปีนมนานขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าทีเด็ดเขามีแน่นอน
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สองตะมนต์ท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณกรกิจจิรวาสนานนท์นะคะ
บอกว่าสูตรอาหารต่างเป็นการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
วัตถุดิบที่นำมาใช้ขอเน้นคุณภาพสดใหม่เอาของดีค่ะ
เอามาปรุงให้ลูกค้าได้รับประทานกัน
เมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อคุณมาที่นี่ก็คือปลารัดนึ่งมะนาว
ทางร้านเขาจะใช้ปลาแร็ดตัวโตเอามานึ่งสุกพอดีพอดี
ปรุงรสด้วยน้ำราดสูตรพิเศษนะคะ
แบบนี้คุณเห็นนะคะน้ำลายสอกันเลยทีเดียว
แล้วปลาเนื้อเต่งขนาดนี้คุณคะ
ดิฉันว่าคนที่ชอบทานปลาถูกใจแน่นอน
แต่บางคนบอกฉันชอบแบบทอดมีไหม
มีค่ะเมนูปลาแร็ดทอดน้ำปลา
นี่ลงไปทอดในกระทะน้ำมันร้อนนะคะ
ทางร้านก็เลือกใช้ปลาแร็ดตัวโตเหมือนกัน
แล้วทอดในอุณหภูมิที่พอเหมาะ
ออกมาปุ๊บก็ราดน้ำราดเป็นน้ำปลาปรุงรสสูตรพิเศษ

เทลงไปแบบนี้แล้วก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ

แต่นอกจากสองเมนูนี้ยังมีทอดมันปลากราย
ไข่ตุ๋นหม้อไฟแกงป่าปลากดคังและอีกมากมาย
คุณผู้ชมอยากไปโทรศัพท์ไปเลยนะจ๊ะ ศูนย์หกห้า
สาราโคกอุทัยธานีจ้า